ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
ครับฟุตบอลนะครับประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ทุกครั้งที่ผ่านมาจะมีกิจกรรมเรื่องของการบริจาคเลือด
ของตัวแทนนักศึกษาทั้งสองสถาบันในชื่อโครงการเลือดไม่แบ่งสีนะครับ

ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
โครงการเลือดไม่แบ่งสีกิจกรรมรับบริจาคโลหิต
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ร่วมกันทำก่อนการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจะเริ่มขึ้น
ถือเป็นกิจกรรมทำความดีช่วยเหลือสังคม
ของทั้งสองสถาบันที่ทำมายาวนานกว่าสองทศวรรษ

ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟภ.
หนักในการรับบริจาคโลหิตจากกลุ่มวัยรุ่นหรือคนเจนวาย
ปัจจุบันนี้มียอดบริจาคต่ำที่สุดเพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
โดยมีนายกรสิทธิ์พักโชตานนท์
ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย

และผู้อัญเชิญพระเกี้ยวของจุฬาลงกร
ที่ลงพื้นที่โปรโมทกิจกรรมครั้งนี้

ก็สามารถต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้
กิจกรรมนี้เนี่ยเพื่อกระตุ้นให้สังคมไทยเนี่ย
มีความตื่นตัว มีความเอื้ออาทร

แต่ว่าช่วงหลังอาจจะจางหายไปหน่อยหนึ่ง
ก็ปลุกให้กระตุ้นกลับขึ้นมาอีกนะครับ
ว่าคนไทยจะได้ช่วยช่วยเหลือกันสังคมให้ดีขึ้น
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็เล็งเห็นว่า

ก็พบว่ามีเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้น

ค่ะก็เลยเป็นเหมือนเป้าหมายในปีนี้นะคะ
พวกเราอยากจะเชิญชวนปลุกสปีริตให้กับสังคม

ให้ทั้งนิสิตปัจจุบันแล้วก็นิสิตเก่านะครับผม
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง กันนะครับ
มาขึ้นสแตนเชียร์กันเยอะนะครับผม
มาช่วยกันส่งเสียงเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาฟุตบอลของเราครับ
พบกับกิจกรรมเลือดไม่แบ่งสีครั้งต่อไป
ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้

จะมาร่วมบริจาคเลือดกันเยอะนะครับ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

สำหรับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบสองครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดนะครับ
ในวันเสาร์ที่สามกุมภาพันธ์นี้ครับ
ติดตามได้กับทางไทยรัฐทีวีในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบแปด นาฬิกาครับ